ชื่นชมตำรวจสระบุรีครับคุณผู้ชมคุณวราพร
ปิดถนนมิตรภาพเลยนะปิดถนนมิตรภาพนะครับ
แม่สกัดจับยาบ้าได้เกือบแปดล้านเม็ดนะครับ
ยาบ้าทั้งนั้นนะคุณผู้ชมโอ้โหแน่นรถเลยครับ
นี่เป็นปฏิบัติการจับแก๊งค้ายาเสพติด
ขณะลำเลียงยาบ้าผ่านถนนมิตรภาพนะครับ
ที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็ถูกจับตัวได้นะฮะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี
เจ้าหน้าที่ปปศภาคหนึ่งหน่วยข่าวกรองทหาร
และตำรวจสภแก่งคอยรับแจ้งจากสายบอกว่า
จะมีการขนยาบ้าทางจังหวัดทางภาคอีสานนะครับ

โดยขบวนการดังกล่าวจะใช้รถขนยาเสพติดมาทางถนนมิตรภาพ
เจ้าหน้าที่จึงจัดกำลังเฝ้าสังเกตการณ์ครับ
กระทั่งรถต้องสงสัยสามคันนะครับ

ตรวจค้นในรถนะครับในรถแวนพบยาบ้าสิบเก้ากระสอบครับ
กระสอบละประมาณสี่แสนเมตร รวมๆแล้วก็กว่าเจ็ดล้านหกแสนเมตรนะครับเกือบแปดล้านเมตรนะครับ
คุณผู้ชม แล้วก็ยังตรวจยึดปืนได้อีกจำนวนนึงด้วย
ยาบ้าทั้งหมดที่จับได้มูลค่ากว่าสองร้อยล้านบาทครับ
หนึ่งในผู้ต้องหานะครับรับว่ารับจ้างขนยาเสพติด
จากชายแดนภาคอีสานมาส่งที่จังหวัดสระบุรี
ได้ค่าจ้างห้าหมื่นบาทไอ้ตังค์พวกนี้คุณผู้ชมฟังเอาไว้เลยนะครับ
ตังค์อะไรที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ได้ใช้แล้วครับ

พลตำรวจตรีวิชิตบุญชิน ขอไปครับ
พลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีนะครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่าการจับกลุ่มแก๊งเนี่ย
มาจากการขยายผลจับกลุ่มรายย่อยมาก่อน
โดยจะเร่งสอบสวนหาผู้ร่วมขบวนการที่เหลือ

จับได้บ่อยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับปิดถนนมิตรภาพจังหวัดสระบุรีนะครับ
ต้องชื่นชมตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงาน